พูดถึง ล่าสุดที่งานคอนเสิร์ตช่องเจ็ดหวานมากเลยนะคะค่ะ

เออแล้วเรารักไหมล่ะคะ
ก็รักค่ะรักช่องเจ็ดค่ะ

จะมาพูดก่อนผู้ชายไม่ได้ป่ะแม่

ที่ออกมาค่อนข้างจะหวานมาก
ทางฝ่ายคอนเสิร์ตบอกว่าขอหวาน
เราก็เลยเตรียมกันไว้แล้วว่าตอนจบเอาหัวชนกันนะ
แล้วก็ถามว่าเอาหัวชนกันแล้วเอาไมค์ถือไปร้องไปมันจะไม่ตลกเหรอพี่มิกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เลยโอเคงั้นตกลงไปว่าร้องเพลงจบแล้วก็เอาหัวชนกันค่ะ
ทุกอย่างเป็นสคริปต์มาแล้ว

แล้วแต่ เนี่ยมีความหวังอีกละ อื ม เดี๋ยว แฟนๆก็เอ๊ะ
แฟนเขาคิดไปกันสักพักแล้วฮะ ค่ะ จริงๆแล้วคือความสัมพันธ์โบกับมิกตอนนี้
ถามเรา โอ้ยเออต้องให้หนูตอบก่อนใช่ไหม
ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็จริง

พี่เป็นน้องกันไปฮะยังไม่ได้แบบว่าพัฒนาไปไกล ขนาดนั้น
ตื่นเต้นเลย แต่ดูเหมือนช่วงนี้เราสนิทกันมากไป
ไหนมาไหนด้วยกันสองคนดินเนอร์สองคน เออไม่ไม่ถึงกับสองคนขนาดนั้นนะฮะ
ไม่ไม่เคยไปสองคนเลย เพราะว่าเราต้องมีคนอื่นไปด้วย
ก็แซวเนี่ยนางพิมพ์ใหญ่เลย แซวเพราะมันมีกลิ่นป่ะ กลิ่นมันเป็นยังไงฮะเปรี้ยวๆหรือเปล่า ก็พี่อ๋อมเขาบอกว่าเออคู่เนี้ยหวานมาก อืมคุณ
มันเป็นปกติหนูไม่ได้เกลียดพี่เขา

ตอนนี้รักแบบพี่ฮะ

ทำไมมันตอบยากจังเลยคำว่าพี่เนี่ย
มันตื่นเต้นไม่เคยเจอไมค์จ่อเยอะ
ทำไมจริงเราอยากเราอยากให้เขาเป็นฝ่าย พูดก่อน

อยากให้ผู้ชายพูดก่อนอยากมีคำตอบแบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้คุยเป็นพี่ค่ะเป็นเพื่อน
มันมันสนิทกันมากขึ้นอยู่แล้ว จะมีโอกาสพัฒนาไหมเพราะว่าเราก็เป็นพี่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ ถ้ามัน
จะพัฒนาหรือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วยแหละ
เราก็โอเคที่จะ

ติดมันก็ปกติป่ะ

เขาไม่ได้บอกว่าหนูไม่เขาไม่รู้ว่าหนูพูดอะไร
ไรไง วันนี้ต้องไปบอกไหมว่าแบบเฮ้ยไม่ติดนะ

เจอน้อยมากที่คนจะสูงกว่า

เรื่องอย่างอื่นล่ะเรื่องเจิงเรื่องใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องดูกันยาวเป็นเรื่องของอนาคตเลย
แต่เท่าที่ดูมาเขาเป็นยังไงบ้าง?
มิกทองระยะเนี่ย

ไม่ได้คุยกับหนูหรอก ไม่ใช่ ฉัน เป็นสุภาพบุรุษไหมคะ

เป็นสุภาพบุรุษไหมก็เป็นสุภาพบุรุษ

ขำกันใหญ่เลยเนี่ย น่ารักดีฮะ สเปคไหมล่ะคะ เรารักไหมล่ะน่ารักเรารักไหมล่ะ เออ รักอยู่แล้ว
จะให้หนูบอกว่าหนูเกลียดพี่เขาก็ไม่ได้ไง

ก่อนก็โอเคถูกไหม ก็

ค่ะ

พี่เขารักเราไหมเราคิดว่าพี่เขารักเราไหม

อันนี้หนูไม่คิดฮะ ยัง

ต้องฝากบอกผ่านสื่อใช่ไหมคะ
ฉันจะบอกอะไรดีอะ ก็ตั้งใจทำ
งานนะคะพี่ สู้ๆ
อืมยังไง
ในการทำงานมันไม่มีอะไร

เสียงเต็มไปอีก โอเคขอบคุณค่ะ โอเค